คุณผู้ชมครับมาตามความคืบหน้าของคดีที่
โหดร้ายแล้วก็สะเทือนใจของทุกคนนะครับ

ที่แสดงให้เห็นถึงพฤติกรรมที่ต้องบอกว่าโหดเยี่ยมจริง
ผู้ชายสี่คนนะช่วยกันอุ้มหญิงสาวคนหนึ่งก็คือน้องกิฟต์
ออกจากผับในตัวเมืองจันทบุรีไปขึ้นรถกระบะ
แล้วก็พาไปรุมโทรมที่ล้งแห่งหนึ่งในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีนั่นแหละ
เช้าวันรุ่งขึ้นก็มีคนไปพบศพของน้องกิฟต์
ก็จะมีผู้หญิงคนหนึ่งที่คอยถือกระโปรงกระเป๋า
ข้อสงสัยเยอะเกี่ยวกับเรื่องนี้ เดี๋ยวเราไล่ให้นะครับ ใช่ค่ะ
เพราะว่าทางญาติเขาติดใจสงสัยนะครับ
คดีก็จับผู้ต้องหาไปได้ละสี่คนนะ
ตำรวจบอกว่าน่าจะมีอีกสองกำลังหาพยานหลักฐานรวบรวมอยู่กล้องวงจรปิด

เห็นภาพน้องกิฟต์เนี่ยอยู่ดีก็ฟุบลงไปที่โต๊ะที่กลุ่มผู้ต้องหาอยู่เลย
ไม่ใช่ว่าเมานั่งเมาอยู่แล้วก็ถูกดึงอะไรไป
ไม่ได้มีอาการอะไรก่อนคืออยู่เฉยแล้วก็ร่วงเลย

ตอนนี้ทางญาติบอกว่าติดใจสงสัยเรื่องการทำคดีอยู่พอสมควรนะครับ
วันนี้ทั้งยายพี่ชายพี่สาวญาติของน้องกิฟต์
ก็เลยไปกับทนายสงการนะครับ
ไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
เรียกร้องขอความเป็นธรรมด้านคดีความให้กับน้องกิฟต์
ที่มีอาชีพเป็นแม่ค้าเครื่องสำอางออนไลน์นะครับ
แล้วก็ถูกทำร้ายถูกรุมโทรมจนเสียชีวิต
อย่างที่ท่านทราบข่าวกันอยู่แล้วนะครับ
วันนี้ไปเพื่อร้องขอความเป็นธรรมกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ผ่านทางพลตำรวจเอกเฉลิมเกียรติศรีวรคาร
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
มีทนายสงการอัจฉริยทรัพย์
ทนายความชื่อดังในฐานะเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศ
ด้านกระบวนการยุติธรรมพาไปนะครับ
ก็ได้ถามความคืบหน้าของคดีด้วยนะครับ
แล้วก็ข้อสงสัยต่างทั้งหมดมีอยู่สิบหกข้อ
โดยเฉพาะประเด็นการให้ตรวจสอบข้อมูล
และสัญญาณโทรศัพท์ของผู้ก่อเหตุ

ว่าติดต่อกับใครอะไรยังไงบ้าง
ขอให้ตรวจสอบเรื่องของหญิงสาวต้องสงสัยอีกสามคน
ว่ามีส่วนรู้เห็นกับคดีนี้ด้วยหรือไม่
เพราะว่าท้องที่ที่เขาทำคดีที่จันทบุรีเนี่ย

ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรเนี่ยนะฮะ
หญิงที่อ้างตัวเป็นพลเมืองดีมาช่วยพยุงออกจากร้าน

หญิงที่อ้างว่าน้องกิฟต์เสียชีวิต
เพราะว่าน็อกยาเคไม่ได้ถูกข่มขืนแล้วก็เสียชีวิต
แล้วก็ขอให้เอาโทรศัพท์มือถือมาตรวจสอบมากู้ข้อมูลที่อาจลบออกไปด้วย
เพราะเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับรูปคดี
อกจากนี้ยังมีเรื่องของโพสต์ของชายวัยรุ่นคนหนึ่ง
ที่โพสต์ข้อความแบบมีนัยยะแล้วก็มีคอมเมนต์มาถามกิฟต์
เกี่ยวกับเรื่องของการถอนหุ้นเสวนา
คือทางญาติเขาก็ติดใจว่าไอ้หุ้นเสวนาถอนหุ้นเสวนาเนี่ยมันคือหุ้นอะไร

แล้วก็ขอให้ตรวจสอบเรื่องของบัญชีเงินฝากของน้องกิฟต์
เพราะว่าญาติบอกว่า คือมันมีเงินเข้าออกเนี่ย
ไม่รู้ว่าแบบสรุปรวมหรือว่าผ่านเข้าผ่านออกหรืออะไรยังไง
ออกแล้วเข้ามาแล้วออกไปเลยยังไงแต่มันหลักล้านอะ

ลำพังเงินเดือนหลักหมื่นจากการขายเครื่องสำอางออนไลน์ของน้องกิฟต์
ไม่น่าจะมีเงินที่ยอดรวมแล้วจะสูงถึงหลักล้าน
รถกระบะป้ายแดงที่ใช้ในคืนวันเกิดเหตุ
น้องกิฟต์ถูกอุ้มใส่หลังกระบะไป

แต่ทำไมถึงใช้ป้ายแดง มันก็เป็นพิรุธนะครับ หลักฐานถึงบอกว่า
อันนี้เป็นภาพ ที่แคปไว้ก่อนที่น้องตาย นะฮะ ถอนหุ้นจากเสวนาแล้วเหรอ นี่เป็นคำถามที่จะต้อง เคลียร์ผมไม่ได้ว่าหุ้นเสวนาคืออะไรนี่กิฟฮะที่ผู้ตายโดนถอนหุ้นออก เนี่ยเป็นคำพูด นะครับ
และมีผู้ชายที่โพสต์เอากิฟเอาเอาภาพน้องกิฟนะฮะแล้วตัวเขาโพสต์บอกว่าสามารถนัด

คิดได้ติดต่อเข้ามาได้เลย

ถึงบอกว่าเขาไม่ได้ตายข่มขืนโดยปกติทั่วไปหรอกครับ

เนี่ยฮะ

ข้องนะครับ ว่ามีการติดต่อกันก่อนตายหรือหลังตายอย่างไรครับ ต้องหาตรวจตรวจสอบอีกทีว่าว่าน้องผมโดนโดนมอม
มันช้ามากว่าน้องก็นะมันเป็นอาทิตย์แล้วอะ อาทิตย์ฝ่าแล้ว

ถึงมาขอความยุติธรรมที่ที่นี่ไงจะได้น้องกลับบ้านเร็ว

ร้องขอไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

ยังไม่มีการแถลงผลการชนะสูตรออกมาเลย

ดีเอนเอของผู้ต้องหาต่าง

แล้วก็ขอให้โอนย้ายคดีจาก
จันทบุรีมาให้กองปราบราม

สอบสวนคดีต่อไป

ครอบครัวน้องกิฟต์แล้วก็ทนายสงการนี่แหละค่ะ
ก็ไปพบกับแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย
โรจนสุนันกรรมการปฏิรูปประเทศ

ผู้อำนวยการสถาบันนิติวิทยาศาสตร์กระทรวงยุติธรรม
เพื่อไปหารือกันเรื่องของการชนะสูตรพลิกศพน้องกิฟต์ในเชิงลึกนี่แหละ
โดยแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ก็บอกนะคะว่า

เป็นการเสียชีวิตที่น่าจะได้ข้อมูลมาแบบไม่ยาก

น้องเสียชีวิตในสถานที่เฉพาะ

และมีความผิดปกติบนศพให้เห็นตั้งแต่ตอนพบเลย
รวมถึงศพก็ถูกส่งไปผ่าพิสูจน์โดยเพศแพทย์นิติเวทย์

แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์เลยบอกครอบครัวบอกว่า
รอก่อนให้รอผลการตรวจพิสูจน์
ชันสูตรพลิกศพนี้ว่าเขาจะแถลงผลออกมาอย่างไร

แนะนำเลยนะคะบอกว่าเก็บศพไว้ในห้องเย็นก่อน
แล้วก็เดี๋ยวจะติดต่อพูดคุยกับแพทย์ที่ผ่าศพด้วย

ญาติเองมีสิทธิ์ตามหลักสิทธิมนุษยชนและหลักสากลครบถ้วน

ค่ะ อันแรกคือเขาเข้าไม่ถึงซึ่งข้อมูลค่ะ อ่า เขาไปคือเราได้แนะนำคือทุกครั้งเนี่ย
เราจะแนะนำเมื่อมีญาติมาร้องหมอพรทิพย์เนี่ยจะบอกว่าให้
หาแพทย์คนแรกก่อน จริงๆแล้วโดยหลักแพทย์นิติเวชมีหน้าที่ทำงานเพื่อความยุติธรรม
ต้องมีสิทธิ์ที่จะรู้ ก็เลยได้บอกเข้าไปว่า
มีอะไรบ้างที่ควรจะไปถามคุณหมอณเวลานี้เช่นผลการตรวจแอลกอฮอล์อะไรประมาณนี้
อันสุดท้ายค่ะที่ญาติเข้ามาหารือก็คือเรื่องการจะชนสูตรศพครั้งที่สอง
ซึ่งเราก็ได้แจ้งให้เขาได้ทราบว่า กรณีการตายแบบนี้
มันไม่ใช่ถูกตีหัวถูกฟัน นะคะ การชันสูตรศพครั้งที่สองอาจไม่ตอบโจทย์
แต่ก็ไม่มีปัญหาเพราะอาจจะยังมีอะไรที่ตอบประเด็นไม่หมด
ก็เลยได้แนะนำว่าให้เอาศพใส่ตู้เย็นไว้ซึ่งเขาใส่แล้ว
แล้วก็ได้บอกเข้าไปว่าวันนี้การเดินมาหาสถาบันนิติวิทยาศาสตร์
ไม่ง่ายแล้ว เพราะว่ามันมีกฎหมายที่เขาแก้ นะคะ
ไม่ให้ประชาชนเดินเข้ามาง่ายๆจะต้อง ผ่านคณะกรรมการพิจารณา
ซึ่งมันจะเสียเวลา และมันขัดรัฐธรรมนูญ แต่เขาก็ยังไม่ได้แก้
เราก็เลยแนะนำให้เขาเก็บศพเข้าตู้เย็นไว้ก่อน
แล้วถึงเวลาก็เดี๋ยวค่อยค่อยติดต่อ
ก็บอกไว้ในหลักการกว้างนะครับท่านบอกว่าไม่ขอตอบ
ประเด็นที่ลงลึกเรื่องคดีความไปนะครับเพราะว่าเรื่องนี้จะตอบได้

ซึ่งการผ่าพิสูจน์ศพ ใช้เวลาไม่นานนะ
แต่ถ้าจะนานคุณหญิงหมอบอกว่าก็คือการตรวจสอบในห้องปฏิบัติการ

การตรวจสอบหาสารพิษอันนี้จะนาน
ต้องรอระยะเวลามันไม่สามารถเร่งได้
ทีนี้ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้ตำรวจจะเคยออกมาให้สัมภาษณ์

ทางด้านคุณหญิงหมอเองก็บอกว่าเรื่องของสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย

แต่มันก็มีข้อสงสัยเยอะมากสำหรับกรณีนี้
จากคนที่ได้เห็นภาพจากคลิปวงจรปิดนะคะ
ดังก็ดีโซเชียลก็ดีนักสืบโซเชียลต่างก็ดี
หลายคนเขาก็มีข้อสงสัยข้อกังขากันเยอะ
วันนี้ค่ะทางทนายสงการอัจฉริยศัพย์ก็เรียกร้องเหมือนกัน
บอกว่า สิบหก ปมข้อสงสัยที่ได้รวบรวมกันมาเนี่ย
ชี้แจงให้ฟังด้วยได้ไหมว่ารายละเอียดมันเป็นอย่างไรนะคะ
ซึ่งเป็น สิบหก ประเด็นที่ครอบครัวน้องกิฟต์เองก็สงสัยเหมือนกัน
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติประกอบ
ซึ่งคุณผู้ชมมาไล่เรียงดูกันว่าคุณผู้ชมเนี่ยสงสัยเหมือนกับทางครอบครัวไหม
ประเด็นแรกค่ะคือเรื่องชุดของน้องกิฟต์โอ้โหเรื่องนี้หลายคนสงสัยเยอะมาก
ตอนถูกอุ้มออกไปเนี่ยใส่สายเดี่ยวกางเกงขาสั้น
แต่ตอนถูกพบเป็นศพทำไมเป็นเสื้อยืดสีดำกับกางเกงยีนขายาวพอดีตัวล่ะ
ไปหามาจากไหนมีใครเอามาเปลี่ยนให้
ซึ่งญาติบอกเลยนะคะว่าชุดที่พบในวันเกิดเหตุคือชุดที่น้องใส่ตอนที่เจอน้องเสียชีวิตแล้วเนี่ย

ข้อสองค่ะหญิงผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนมีข้อพิรุธหลายอย่าง
เช่นผู้หญิงที่อ้างตัวเป็นพลเมืองดีที่ว่าใส่สายเดี่ยวสีดำถือกระเป๋าให้ผู้ตายเนี่ยนะคะ
ทำไมต้องถือสัมภาระของผู้ตายเดินไปตั้งแต่ออกจากผับจนถึงรถยนต์คันก่อเหตุ
แล้วลักษณะการเดินเนี่ยมันไม่ใช่เดินตามมันเดินนำ
รู้ได้ยังไงล่ะว่ารถอยู่ตรงไหนทำไมถึงเดินนำกลุ่มวัยรุ่นที่ก่อเหตุ

ผู้หญิงอีกคนที่มีคลิปเสียงหลุดที่อ้างบอกว่าน้องกิฟต์เนี่ยน็อกยาเค

คือเหมือนได้ยินคนเขาพูดมาแล้วบอกว่าอ๋อล้อเล่น
แต่ในคลิปเสียงเนี่ยพูดเหมือนรู้เลยเหมือนรู้ดีเหมือนรู้ชัดเลยว่า
ฟังให้ดีก่อนรู้จักคนของตัวเองดีหรือยัง ครับ
ให้เช็คสัญญาณมือถือของหญิงผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนด้วยว่า
ก่อนที่กิฟต์จะตายและหลังตายเนี่ย

สัญญาณมือถือของผู้ต้องหาทั้งสี่คนว่าติดต่อกับใครบ้างทั้งก่อนแล้วก็หลังที่น้องกิฟต์จะเสียชีวิต
รวมถึงผู้ต้องหามีการติดต่อกับสามผู้ต้องสงสัยหญิงหรือเปล่า ปมข้อที่สี่ค่ะ
จากโพสต์ของผู้ชายวัยรุ่นในธรรมนองที่บอกว่า ขายกิฟต์ครับ นัดตื๊ดได้
และคอมเมนต์ถามกิฟต์ว่าถอนหุ้นเสวนาเหรอคำว่าเสวนานี่มันคือหุ้นอะไร
แล้วกิ๊บก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงเรื่องหุ้นด้วยว่าโดนถอนหุ้นเรื่องนี้หมายถึงอะไร
ปมต่อไปข้อที่ห้าค่ะกิ๊บมีลูกสองคนกับสามีเก่าและก็มีแฟนใหม่
ทางตำรวจเคยเรียกทั้งสองคนไปสอบสวนเชิงลึกเพื่อขอเบาะแสแล้วหรือยัง ครับ
ต่อไปข้อที่ หก คืนวันเกิดเหตุกิฟต์ถูกหิ้วออกจากผับแบบไร้สติ
เดินผ่านตำรวจสองนายทำไมตำรวจไม่ถามสักหน่อยล่ะ
เป็นไรไหวไหมเกิดอะไรขึ้นหมดสติหรืออะไรยังไง
ไม่คิดจะถามหน่อยเหรอซึ่งประเด็นนี้จริงตำรวจเขาก็ออกมาพูดแล้วแหละว่า
เขาเห็นจนชินตาแล้วสภาพที่ออกจากผับแบบนี้ในหลายเคส
นี่ไงมันเป็นความเคยชินนี่ไง แต่คนก็ยังสงสัยไงว่า
แต่หิ้วมากันแบบนี้เลยอะคนนึงหิ้วหัวคนนึงหิ้วขาอย่างเงี้ย
ไม่คิดสงสัยสักหน่อยเหรอในฐานะตำรวจ เพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนความชินใหม่ไหม
ก็คือต้องถามจนชินนั่นน่ะสิไม่ใช่ว่าเห็นแล้วก็ปล่อยผ่านจนชิน
มันต้องมันต้องกลับมาย้อนคิดใหม่นะ หลายคนเหน็บนะ
แล้วถ้าเห็นโจรวิ่งราวกระเป๋าจนชินเนี่ยจะจับไหมหรือจะปล่อยไปครับ
ต่อไปข้อที่เจ็ดค่ะคุณผู้ชมขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
รับศพกิ๊บไปผ่าชนะสูตรพลิกศพคู่ขนานกับโรงพยาบาลพระปกเกล้าจังหวัดจันทบุรี
ข้อที่ แปด ครึ่งทางแล้วนะคะ ขอให้มีการตรวจสอบรายการเดินบัญชีของผู้ตายทุกวันจนถึงก่อนตาย
เพราะญาติยังคงไม่เชื่อว่าจะมียอดรวมบัญชีเงินฝากเป็นหลักล้าน
อย่างที่คุณภาคภูมิได้รายงานไปว่าลำพังเงินเดือนขายเครื่องสำอางแค่หมื่นกว่าเนี่ย
อัปเดตรวมยอดยังไงมันก็ไม่น่าจะถึงล้าน
แถมตัวพี่ชายของกิฟต์เองก็บอกด้วยว่าน้องมีปัญหาเรื่องเงิน
ขอยืมเขาตลอดเงินขาดมือตลอดเพื่อนเองก็บอกเงินขาดมือ
แล้วเงินในบัญชีหลักล้านเนี่ยมาจากไหนแล้วทำไมใช้ไม่ได้
ก็มีประเด็นที่สงสัยกันอีกหลายข้อนะครับ
ข้อที่เก้าก็คือเรื่องของผู้ต้องหา
เขาก็ติดใจสงสัยว่ามีการคัดค้านการประกันตัวหรือไม่
สำหรับตำรวจที่ส่งไปดำเนินคดีนะครับ

ข้อที่สิบรถยนต์คันก่อเหตุติดป้ายแดง
ทั้งที่รถกระบะคันนี้เนี่ยไม่ใช่รถออกใหม่

ซึ่งอาจสื่อถึงการเตรียมการมาใช้ก่อเหตุ
เพราะว่าคนจะได้ไม่รู้ว่าเป็นรถคันไหนอะไรยังไงนะครับ

รถคันดังกล่าวเป็นรถของกลางที่ยังจอดไว้อยู่หรือไม่
ข้อที่สิบเอ็ดเหตุใดตำรวจยังไม่เรียกชายวัยรุ่น
ที่โพสต์โฆษณาเรื่องการขายกิฟต์

ก่อนที่กิฟต์จะตายมาสอบสวน
เพราะว่ามีทั้งขายกิฟต์แล้วก็ถอนเสวนาหุ้นอะไรพวกนี้

เพราะอะไรผลการผ่าชนะสูตรพลิกศพของน้องกิฟต์
จึงยังไม่มีการแถลงออกมาว่าเจออะไรบ้าง
หรือว่าคนอื่นตกอยู่ในที่เกิดเหตุ
หรือว่าร่างกายของผู้ตายบ้าง
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายที่ตำรวจยึดไป
มีการนำไปถอดและหาหลักฐานประกอบสำนวนคดีแล้วหรือไม่
เหตุใดจึงยังไม่มีการแถลงเรื่องรายละเอียด
โทรศัพท์มือถือของผู้ตายที่เจอ
ขอให้ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ยึดโทรศัพท์มือถือของหญิงต้องสงสัยทั้งสามคน
รวมถึงผู้ต้องหาชายทั้งสี่คน
มาตรวจสอบหาข้อมูลประกอบคดีด้วยว่า
มีการติดต่อกับใครอะไรยังไงบ้าง
ซึ่งทางญาติญาติเชื่อว่าจะเป็นประโยชน์ต่อทางคดีอย่างแน่นอน

เพื่อจะได้มีการสอบสวนในเชิงลึกเพิ่มเติม
แล้วก็ขยายผลได้หรือว่าจะส่งกองปราบ
เข้าไปร่วมสืบสวนสอบสวนกับทางเจ้าหน้าที่
ในชุดท้องที่ของจังหวัดก็ได้

ตั้งมาทางเชิงลึกทำงานคู่ขนานกับท้องที่ก็ได้
อันนี้ญาติเขาอยากให้มีหน่วยอื่นเข้ามาร่วมทำคดี
ใช่ค่ะซึ่งทั้งหมดสิบหกข้อกล่าวหา
ทั้งหมดข้อปมสงสัยเนี่ยนะคะ
เป็นข้อสงสัยและข้อเรียกร้องที่ทางครอบครัวของผู้ตาย
ยังติดใจยังคาใจ

ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ให้ได้จริง

ทุกคนก็อยากให้กองปราบสืบสวนให้หมดเลย
แต่มันต้องเอาให้ชัดไงมันจะได้ไม่เกิดความเคลือบแคลงกันนะครับ